คุณผู้ชมคะเดี๋ยวต่อกันที่เรื่องราวนี้บ้างดีกว่าค่ะ
น้องก้าวเกริกพลขอพูดบ้างนะคะ
หลังจากที่เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ

เขาบอกแบบนี้ว่าเธอเนี่ยนะพยายามติดต่อน้องก้าวแล้วนะคะ
ให้ตัวกลางเสนอเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อจบคดี
แต่อีกฝ่ายนั้นกลับไม่ยอมค่ะแถมเรียกร้องถึงสามล้านบาท
งานนี้ค่ะทัวร์เลยลงที่น้องก้าวแบบเต็ม
โดนคอรหาว่าโอ๊ยน้องก้าวเนี่ยหน้าเลือดเหลือเกินนะคะ
น้องก้าวเองพร้อมทนายเจมส์ต้องออกมาชี้แจงลั่น
หากอีกฝ่ายจริงใจจริงนะคะตั้งแต่แรกคงไม่เกิดการฟ้องร้อง
และสิ่งเดียวที่ร้องขอคือให้ลบเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ
เพื่อเธอคนเดียวออกจากยูทูปค่ะ
โดยจะนัดทั้งสองฝ่ายไต่สวนคดีวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
คือไม่ได้คุยนะครับเขาทักมาแล้วก็ผมก็
ผมก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่เลยเพราะว่าผมเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องใหญ่

และการที่ฝั่งนู้นบอกว่าเนี่ยให้มาหนึ่งล้านก็ไม่ยอมจบ
อันนี้เหมือนโจมตีเราไหมดิสเครดิตเราหรือเปล่า ผม
ผมมองอย่างนี้อาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อน

คำฟ้องที่ผมฟ้องไปเนี่ยคือการละเมิดลิขสิทธิ์
คำขอท้ายฟ้องคือขอให้ลบชิ้นงานนะครับ
ผมไม่อยากให้เอาเสียงผมแล้วก็หน้าผม

เพราะว่าผมไม่เสียดายครับ

ซึ่งดูแลคดีหนุ่มไม้พี่รัฐด้วยนะคะ
นักข่าวเลยขอถามถึงกระแสข่าวการถูกขุดคุยของทั้งสองฝ่ายนะ

ทนายเจมส์บอลโอ้อย่าทำเลย
เพราะสุดท้ายผลกระทบจะไปตกที่เด็กค่ะ
ส่วนค่าเลี้ยงดูหกข้อที่ซาร่าร้องขอเอาไว้นั้น
จริงเนี่ยไม้ไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้นะ
และท้ายสุดค่ะวันที่สองพฤศจิกายนนี้นะคะ
เป็นไปได้ก็อยากจะให้ทั้งคู่นั้นไกล่เกลี่ยกันให้ลงตัวเพื่อลูกค่ะ
จริงแล้วเนี่ยนะครับผมอยากให้ไก่เกลี่ยกันจบลงโดยเร็ว

แต่ณวันนี้คือพอ พอทั้งสองฝั่งเนี่ยมีต่างมีแฟนคลับถูกไหม
ต่างขุดต่างคุยอะไรกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ได้รับผลเสียไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ซาร่า เป็นเด็ก
อะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดือนพฤศจิกามีสองคดีให้ต้องติดตามค่ะ
วันที่สองพฤศจิกากับวันที่เก้าพฤศจิกานะคะก็
คดีคุณไมค์พิรัตน์แล้วก็คุณน้องก้าวเกริกพลนั่นเองจ้ะ ใช่ค่ะ